เรื่องความรุนแรงที่เกิดขึ้นในโรงเรียนก่อน
คุณครูตีเด็กที่บุรีรำโอ้

ด้านแม่ของน้องบอกว่าไม่เอาเรื่อง
แต่ให้คุณครูจ่ายเงินเรื่องของเป็นค่าทำขวัญให้กับลูกชาย
ทีนี้ก็ร้อนไปถึงทางต้นสังกัดค่ะทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วด้วยนะคะ นางศิโรชินีโอชโรรองผู้อำนวย
การสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรำเขตหนึ่งพร้อมกับคณะ
ก็ได้เดินทางไปสอบถามข้อเท็จจริง
จากผู้อำนวยการโรงเรียนไตรภูมิวิทยาที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
กรณีที่ผู้ปกครองของเด็กชายวัยเก้าขวบร้องมา
บอกว่าเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ลูกชายถูกคุณครูประจำชั้นเป็นผู้หญิงนะ
ใช้ไม้ตีจนมีรอยเขียวช้ำบริเวณขมับขวา
นี่เห็นไหมเซ็นเซอร์ไว้ยังเป็นเห็นเป็นรอยอยู่เลยนะคะ
รวมถึงได้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองบุรีรำแล้ว

คุณครูคนที่ถูกอ้างว่าเป็นคนก่อเหตุเนี่ย
คุณครูปฏิเสธนะบอกว่าไม่ได้ตีเด็ก
เบื้องต้นก็เลยยังไม่สามารถสรุปได้
จะต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนก่อนนะคะ

ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ทั้งเด็กที่ได้รับบาดเจ็บทั้งครอบครัว

ขณะเดียวกันตำรวจภูทรเมืองบุรีรำก็สอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น
จากคุณครูที่ถูกอ้างว่าเป็นผู้ก่อเหตุ

ไปสอบจากเด็กที่ถูกทำร้าย
สอบจากเด็กที่อยู่ในวันที่เกิดเหตุ
รวมทั้งพยานแวดล้อมเบื้องต้น
ก็จะสอบถามเด็กที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่น้อยกว่า สาม คน
ว่าเด็กทั้งสามคนเขาจะให้การไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่นะคะ
ส่วนแม่ของน้องวัยเก้าขวบก็บอกว่าจะไม่เอาเรื่องค่ะ
แต่ว่าขอให้ทางโรงเรียนจ่ายค่าทำขวัญให้กับลูกชาย
พร้อมทั้งบอกด้วยนะคะว่าหลังจากที่เกิดเรื่อง
ครูคนที่เกาะเหตุที่คุณแม่บอกน่ะ
สั่งห้ามเพื่อนลูกชายไม่ให้มาคบหา
ไม่ให้ไปรับประทานอาหารไม่ให้ไปเล่นด้วย
ถ้าเกิดเด็กคนไหนฝ่าฝืนจะโดนทำโทษ
ก็เลยทำให้ลูกชายวัยเก้าขวบจะต้องอยู่คนเดียวในโรงเรียน
คือเขาก็รู้สึกว่าแปลกแยกเพื่อนไม่เข้ามาเล่นด้วยนะคะ
แล้วก็ล่าสุดแม่บอกว่าทนไม่ไหว
ขอย้ายลูกชายไปเรียนที่โรงเรียนอื่น
ลาออกจากงานด้วยเพื่อที่จะดูแลลูกอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ต้องมีการสอบก่อนว่าจะเป็นยังไง
ถ้าเกิดเป็นจริงก็ต้องมีการเยียวยาเรื่องของน้องยังเด็กอยู่เลย